คราวนี้มาเรื่องของที่จอดรถกันบ้าง
ที่จอดรถเวลาใช้ด้วยกันเนี่ย

คราวนี้เป็นร้านกาแฟกับร้านชุดแต่งงาน

มีการจอดโค้งจอดขวางพออีกคันนึงจะออก
ก็เลยกลายมามีปากเสียงทะเลาะกัน ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ นี่ ครับ
เป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะ คือกล้องวงจรปิดของร้านชุดแต่งงานนะ ร้านนี้เขาอยู่ริมถนนพระยาสัจจาที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เห็นผู้หญิงสองคนที่มานี้ไหมคะ

เธอจะเดินไปที่รถของเธอเพื่อที่จะไปหาหมอ
แต่เห็นรถขาวเนี่ยขวางอยู่ถูกไหม

ก็เลยเรียกเจ้าของที่ขวางอยู่เนี่ย
เป็นเจ้าของร้านชุดแต่งงานมาขยับให้

พอไปให้เจ้าของร้านชุดแต่งงานมาขยับให้
ปรากฏว่าเนี่ยที่ทะเลาะกันแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
ชุดแต่งงานเนี่ยร้านฝั่งชุดแต่งงานเนี่ยนะ
เขามาแย่งโทรศัพท์มือถือจากฝั่งผู้หญิง

เขาจะเอามือถือนั้นไปลบคลิปที่ถ่าย
ทีนี้พอทะเลาะกันมันก็เลยกลายเป็นว่าดูสิ

เขาก็เลยมาแจ้งความที่สพเสม็ด

ฝากฝั่งของร้านชุดแต่งงาน
เขาเล่าเหตุการณ์หน่อยค่ะ
ที่จริงมันเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ใช้งานร่วมกันนะฮะ
เราก็สามารถคุยกันเพื่อตกลง

แต่ว่าจะมาทำพฤติกรรมแบบว่า
ฉันฉันไม่ชอบอยู่อยู่ไม่มีสิทธิ์จอดแถวนี้อะไรอย่างเงี้ย

กระดาษติดหน้ารถเนี่ยเรารู้สึกเป็นไง เอ่อจ

บางทีติดลูกค้าเราพานจนไปถึงติดลูกค้าเขาเองอะไรอย่างนี้
ตอนแรกช่วงแรกยอมรับว่าโมโหนะฮะโม
เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ลูกค้าเราที่มาใช้บริการเราถูกว่ากล่าว
เขาก็ไม่ได้มีคนมาโบกรถกับเขาโดยตรง

ชุดแต่งงานคือที่เขาบอกว่าจอดขวางถูก ไหม ทีนี้ไปฟังฝากฝั่งร้านกาแฟหน่อยค่ะร้านกาแฟคือร้านที่เขาถูกจอดขวางแล้วก็โมโหค่ะฟังค่ะ เออเออ อ่า ตั้งแต่ร้านเปิดก็มีปัญหากันมาตลอดเลยเรื่องที่จอดรถอย่างเดียวเลย

คนที่ทุบ คนที่ทุบ ใช่ค่ะเป็นพี่

ใช่ค่ะเขาเอาแขนมาชนแล้วพี่หนูก็ป่วยอยู่จะกำลังจะไปโรงพยาบาล
ตอนแรกหนูบอกว่าน้องเขาเดินไปบอกว่าให้ขยับรถให้หน่อย
แบบว่าพี่หนูจะไปโรงพยาบาลเขาก็บอกว่าไม่ขยับให้
เขาบอกว่าจะไม่ขยับให้แล้วทีนี้สักพักหนึ่งก็มีปัญหากันเขาก็เลยขยับให้
แล้วพอพี่หนูจะไปอยู่แล้วอะเดินสวนกันเขาเอาแขนมากระแทกนิดนึงอะแล้วพี่หนูป่วยอยู่อะพี่หนูก็โมโหเหมือนกันเขาก็หันไปตีเขาใช่ แล้วอย่างกรณีที่ว่าเอากระดาษไปติดหน้ารถเขาเนี่ยเราติดนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หนูค่ะ แต่ว่าแต่ว่ามีการไปติดไว้จริงใช่ไหม ใช่ค่ะไปติดจริงเพราะว่าเขาจอดขวางหนูไม่น้องหนูไม่สามารถออกได้เป็นรูแค่นิดเดียวเองอะค่ะ จุดเริ่มต้นมันก็มาจากจอดขวาง ใช่ อันนี้คือกระดาษก็คือ นี่มันมีกระดาษ
ต่อว่ากันนะคะคุณผู้ชมแต่ไอ้ที่มันทะเลาะกันจนมันกลายเป็นตีกัน

ต้องใช้ที่จอดรถร่วมกันนะคะคุณผู้ชม ก็ตำรวจสภ.เสม็ดก็พยายามเจรจากลายเกลี่ยทั้งสองฝ่ายนะคะ

ในกรณีแบบนี้คุณทัศนัยคุณเห็นแบบนี้คุณ

จริงแล้วเนี่ยถ้าคุณจะแก้ไขปัญหานี้
จากที่คุณจอดข้างในแถวหนึ่ง

ของดิฉันเนี่ยคือร้านมันสองร้านถูกไหม
อยากให้แบ่งกันไปเลยว่าเอาที่จอดตรงไหน

ถูกต้องก็แค่เอาหน้าเข้าหรือท้ายเข้าแบบเป็นตรงอย่างนี้

แต่ไม่รู้ว่าจุดอุปสรรคในหน้างานมันมีอะไรเพิ่มเติมกว่านี้หรือเปล่า